ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย
เรื่องของตายแล้วฟื้น
มีคุณตาวัยแปดสิบหกปีคนหนึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ล้มศีรษะฟาดพื้นหมดสติน็อกไปเลย
ครอบครัวก็รีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
หมอบอกทำใจนะ หนักเหลือเกินทำใจนะ ทำใจเลย
สุดท้ายเนี่ยครอบครัวตัดสินใจเอาอย่างนี้
งั้นขอพาตาเนี่ยกลับไปบ้านก็แล้วกัน
เหมือนกับว่าให้ไปพักผ่อนให้จากไปจากที่บ้าน

ระหว่างทางรถยังไม่ถึงบ้านเลย
หมดคือหมดลมหายใจคือไม่หายใจแบบ ตายไปแล้วอะ

หลังจากพามาถึงบ้านเนี่ย เตรียมจะรดน้ำศพแล้วนะ แกฟื้นฮะ นี่นั่งอยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ย อุ้ย เนี่ยแกลืมตาอยู่จับมือได้ด้วย

ครับ ที่นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชนะครับ บ้านเลขที่ หนึ่งสองหก นะฮะหมู่ หก ตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช อ่าบอกบ้านเลขที่ไว้หน่อย

บ้านเลขที่หนึ่งสองหก หมู่หกนะ อ่านี่ฮะ ผู้สื่อข่าวของเราไปถึงเนี่ย
ลูกหลานหลายคนนั่งล้อมวงจับกลุ่มพูดคุย

คุณตาประดิษฐ์บุญทรงอายุแปดสิบหกปี
นอนอยู่ที่ห้องโถงกลางบ้านเนี่ยฮะ
นอนลืมตาจับมือจับไม้พูดคุยกับลูกกับหลาน
แล้วก็มีภรรยาของคุณตา
คือคุณยายเฉิดบุญทรงอายุเจ็ดสิบสามปีที่อยู่แถวนี้คอยดูสามีไม่ห่างเลย
คุณยายเฉิดเล่าอย่างนี้ฮะ นี่คุณยายเฉิดนะซ้ายมือนะฮะ
คุณยายเฉิดบอกว่าเมื่อหลายวันก่อน
คุณตาประดิษฐ์ออกไปกวาดขยะที่หน้าบ้าน แล้วก็ล้มหัวฟาดพื้น
ฟาดกระถางต้นไม้ไม่ใช่ฟาดพื้นฟาดกระถางต้นไม้
จนแบบสลบเหมือดไปเลยไม่ได้สติก็พากันส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ประเมินอาการบอกหนักมาก ถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสี่วันอาการไม่ดีขึ้น
โรงพยาบาลบอกญาติให้ทำใจ ครอบครัวก็คุยกัน
แล้วตัดสินใจว่าขอรับคุณตากลับมาที่บ้านดีกว่า ยังไง
ถ้าจะเกิดอะไรขึ้น ให้แกแบบ มีนาทีสุดท้ายช่วงเวลาสุด
ที่จะพาคุณตามาส่งที่บ้านเนี่ยคุณตาแกหมดลมหายใจครับ
สิ้นลมหายใจฮะ เสียชีวิตระหว่างทาง
ครอบครัวก็เลยเปลี่ยนเลยฮะจากที่จะพากลับมาบ้าน
พาไปวัดเลยฮะ วัดทะเลแถวบ้าน
เพื่อจะจัดงานศพตามพิธีห้าโมงเย็นวันนี้
คุณรัชพรค่ะคือคือจะไปซื้อหีบศพอยู่แล้วนะ
เตรียมข้าวเตรียมของแล้วเตรียมกับข้าวแล้ว
กำหนดห้าโมงเย็นวันนี้ทำพิธีรดน้ำศพ
อยู่ดีฮะกำลังเตรียมจะรดน้ำศพ
คุณตาประดิษฐ์แกลืมตาตื่นขึ้นมา ช็อกเลยนะ
โอ้โหญาติตกอกตกใจ คือกระเจิงอะพูดเลยวินาทีนั้นนะคะ
ลองฟังคุณยายนะฮะ
ได้เตรียมกล้อง สื่อกล้องสื่อไร่เข้า กูยังอยู่เลยนุกก็ เจอมู่ไร่เรียบรอยลงลุงโต๊ะไร่เดียวในวัด คนนัดแน่นเลยว่าแกกลืนขึ้นมา อืม อ๋อ ตึงตอนนั้นรู้สึกดีใจอยู่ว่าตกใจเลย โอ้ดีใจโรงกันต่างวัดนี่คิดว่าดีใจกันนะ อ่าท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ

ก็คือคุณทงชัยอายุสี่สิบปี

ตอนที่พยาบาลที่โรงพยาบาลรักษาคุณพ่อเนี่ย

คืออาการน่าเป็นห่วงให้ทำใจ

ยังไงมารักษาต่อที่บ้านเผื่อพ่อเป็นอะไร
ก็ให้พ่ออยู่ที่บ้านนี่แหละ

พาพ่อไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจสอบอีกรอบนึง
คุณหมอบอกปกติดีทุกสิ่งทุกอย่าง

แต่เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยที่ว่าตาย
แล้วฟื้นเนี่ยอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคยบอกเอาไว้ คือบางที การจับชีพจรหรือการตรวจวัดอะไรต่างๆนานาของของลูกของหลานน่ะ ค่ะ
บางทีมันไม่ได้แม่นเหมือนกับทางเจ้าหน้าที่
ระหว่างที่พาคุณตากลับบ้าน
พอเห็นแกไม่หายใจไปอาจจะหายใจแบบ

หรือจับชีพจรแล้วไม่เจอเลยอะไรเลยก็เลยอาจจะคิดว่า
ตายก็ได้ความจริงแกอาจจะไม่ได้ตาย
แล้วพอแกมีเรี่ยวมีแรงแกก็ฟื้นลืมตาขึ้นมาก็